ที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชมที่นั่นเขามีพิธีบวงสวงพระยาชัยสุนทร
หรือว่าเจ้าสมพมิตรนะคะเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดกาลสินนี่ค่ะ
เขามีการจัดพิธีที่อนุสวรีตรงนี้แหละทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดคุณชัยธวัฒน์เนียมสิริ
แล้วก็ภาคส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนไปร่วมพิธีเยอะมาก
ส่วนนี้ค่ะมีการ ฟ้อนกันแบบนี้นะคะ สวมใส่ชุดผู้ไทยห่มสบายแพรวา
ร่วมรำบวงสวงถวายพระยาชัยสุนทรนะคะ โอกาสวันคล้ายวันวางศิลาฤกษ์
การก่อสร้างอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร สิบสาม กันยายน ไฮไลท์สำคัญของงานนี้อยู่ที่นี่ค่ะ
คุณแม่วันเพ็ญณกาลสิน ลูกหลานเจ้าเมืองกาลสินไปร่วมแบ่งปันความสุข
เอาอะไรไปแจกล่ะคุณเห็นในมือไหม ลอตเตอรี่ห้าร้อยใบแจกให้กับประชาชน อะไร
ผู้ที่ไปร่วมงานก็เอากลับไปเดี๋ยวลุ้นกันงวดต่อไปวันที่เท่าไหร่นะคะสิบหกกันยา
อีกสองวัน สมมุตินะห้าร้อยใบใบละร้อยนะโอ้เท่าไหร่ห้าหมื่นป่ะเนี่ย อีกสองวันนั่นแหละค่ะ
คูณเข้าไป นะครับ